มีคำถามที่คนไทยอยากรู้ก็คือว่า รัฐบาลหลังการเลือกตั้งหน้าตาจะเป็นยังไง
ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง
นี่เป็นคำถามทางการเมือง
แต่คำถามที่ ประชาชนทั่วไปคงอยากรู้ตามมาก็คือว่า
เออ แล้วเศรษฐกิจ หลังการเลือกตั้งเป็นยังไง
เรื่องเศรษฐกิจในเชิงเทคนิคมหาภาค

เศรษฐกิจที่เกี่ยวกับปากท้องเนี่ย

การค้าการขายจะเป็นยังไง
รายได้จะแย่ลงหรือจะดีขึ้น
เงินในกระเป๋าจะเพิ่มขึ้นไหม
โอกาสที่จะได้ทำงานหรือโอกาสจะตกงานเป็นยังไง
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องคำถามที่ชาวบ้านเขาอยากรู้
เป็นคำถามที่ชาวบ้านเขาอยากรู้ ว่าหลังเลือกตั้ง จะเป็นยังไง
ผมขอเอา คำ ทำนายหรือคำพยากรณ์ของคนที่เกี่ยวข้อง กับภาพรวมเศรษฐกิจ
มาฉายภาพ ให้ท่านได้ดู สองสามคนเอาสั้น
คนที่หนึ่งเนี่ย ชื่อ คุณละวรน

ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
คุณลวรนบอกว่าหากการจัดเลือกตั้งเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ก็จะเป็นผลดีอย่างมากต่อความเชื่อมั่นของภาคเศรษฐกิจ
จะมีผลต่อความคึกคักและการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคต
นี่เขาเป็นอยู่ในภาครัฐเขามองในภาพรวม จากกระทรวงการคลัง
คนสำคัญอีกคนนึงคือคุณสุพรรณมงคลสุธี
คนนี้ก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรม
คุณสุพรรณบอกอย่างนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่นักลงทุนติดตามคือ
หลังเลือกตั้งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
จะเกิดความขัดแย้งไหม
จะเกิดความไม่สงบหรือไม่
ถ้าทุกอย่างราบรื่นตั้งรัฐบาลได้
ทุกอย่างก็เดินหน้าไปได้
เศรษฐกิจก็จะกระเตื้องขึ้นแน่นอน
อีกคนนึงชื่อเจนนำชัยสิริ
คนนี้ก็อดีตก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมนั่นแหละ
คุณเจนบอกว่าหากการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จะทำให้เป็นผลบวกต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอน
นี่สามคนที่ยกตัวอย่าง
แต่ว่าถ้าไปไล่เลียงความคิดความเห็น
ของกูรูทางด้านเศรษฐกิจ

จะพูดเหมือนเหมือนกันหมดเลยครับว่า
บรรยากาศ ในช่วงการเลือกตั้ง
หลังจากรู้ผลการเลือกตั้ง
จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
ที่จะกระทบต่อเรื่องเศรษฐกิจบวกหรือลบ

ตั้งรัฐบาลได้ราบรื่น

ฝ่ายค้านสงบรอเป็นฝ่ายตรวจสอบ
การเมืองอยู่ในภาวะปกติ
ทุกคนก็คาดหวังว่าเศรษฐกิจมันต้องดีขึ้น
เพราะมันมีปัจจัยบวกเยอะแยะ

คนขายอาหารคนขายเสื้อผ้า
คนขายค้าขายเล็กน้อย

คนชนะก็บริหารไม่ได้

เศรษฐกิจไม่มีทางดีขึ้น

แล้วอะไรล่ะที่ทำให้การเลือกตั้ง

ใครล่ะที่จะบอกว่า

มีคนอยู่ชุดเดียวเท่านั้นแหละครับ

ไม่ทำให้คนเห็นว่าถูกแทรกแทรง

ความยุติธรรมของกรกตนี่แหละ

ถ้ากรกตให้ความยุติธรรม

กรกตมีความสุจริตยุติธรรม

ก็เขาก็จัดการเลือกตั้ง

แล้วคุณไม่ยอมรับการเลือกตั้ง

จัดตั้งกันมาเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอก

ฉะนั้นถ้ากรกตยุติธรรม
แล้วฝ่ายที่แพ้ไม่ยอม

ออกมาทำให้ประชาชนเห็นว่า ช่วงในการเลือกตั้ง
และช่วง ก่อนที่จะประกาศผลการเลือกตั้งหรือประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว
มีความไม่ยุติธรรม มีความไม่ชอบมาพากลเรื่องนั้นเรื่องนี้
มีความไม่สุจริตเรื่องนั้นเรื่องนี้
ชี้ให้เห็นว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้กรกตถูกแทรกแซง
เรื่องนั้นเรื่องนี้กรกตไม่ให้ความเป็นธรรม
กับพักการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามแต่ อันนี้สิครับยุ่ง
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าคนแพ้เขาไม่ยอมเขาเดินออกมากลางถนน
มันจะมีแนวร่วมจากประชาชนที่เขาทนไม่ได้ที่เขาเห็นใจ
นี่แหละมันจะยุ่งอีกมันจะกลับไปวังวนอย่างที่ว่า
ถ้าบรรยากาศเป็นอย่างนี้ คนชนะก็บริหารลำบาก
พอคนชนะบริหารลำบาก การบริหารประเทศการเดินหน้าตั้งรัฐบาลก็กึกกึกกักกัก
แล้วยังไงครับ มันจะนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองรอบใหม่
และเมื่อการความวุ่นวายการเมืองรอบใหม่เกิดขึ้น

มันก็กระทบเศรษฐกิจประเทศเดินหน้าไม่ได้มันก็จะติดลมอีกรอบนึง
ไปไหนไม่ได้อีกรอบนึง เสียเวลาไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วเศรษฐกิจเรากำลังถูกท้าทาย จากสิ่งแวดล้อมของโลกทางด้านเศรษฐกิจตั้งเยอะแยะ
แล้วสุดท้ายขึ้นมา การเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ก็ติดลม
ถึงเวลานั้นขึ้นมาถ้าเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศติดลม มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาอีก
ชาวบ้านที่ทำมาค้าขายก็จะเดือดร้อนอีก แล้วก็จะมีปัญหาตามมามากมาย
ฉะนั้น ที่เอามาขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้ชี้ให้เห็นว่า นี่ไงครับ
บทบาทและความสำคัญของกกต ที่มีความสำคัญมาก ในช่วงรอยต่อ รอยต่อระหว่าง
อำนาจ ที่มาจากการ ยึดอำนาจ ส่งผ่านไปถึงอำนาจที่จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
แล้วพระเอิญว่า คอสชและรัฐบาลก็กลายเป็นผู้เล่นเองด้วย
บทบาทของกรกตจึงถูกจับตามองมากกว่าครั้งก่อนๆที่ผ่านมา
ฉะนั้นวันนี้จึงมีหัวข้อเรื่องว่า เศรษฐกิจหลังเลือกตั้งเป็นยังไง
กกตคือตัวแปร และนี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้